เรื่องของความเชื่อถ้ามันไม่ได้เดือดร้อนใครมันก็ไม่ได้เป็นอะไร
แต่ว่าเขาจะไปขอพรเจ้าแม่ตะเคียนกัน
ปกติแล้วเวลาไปขอพรเจ้าแม่ตะเคียนเนี่ยไปทำอะไรขอโชคขอลาบ
แต่คราวนี้ไม่ได้ไปขอโชคขอลาบแล้วล่ะ
แต่ว่าไปขอขอขออะไรไปดูกันค่ะ
จงช่วยดลบันดาลขอให้คนไทยและคนทั้งโลก
แคล้วคลาดและปลอดภัยจากไวรัสโควิด สิบเก้า

ขอกันแบบนี้ต้องยกมือสาธุตามเลยนะคะ
นี่คือบริเวณสวนแปดสิบพันศาเขตเทศบาลตำบลกบิน
อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจินบุรี
ทุกทีเนี่ยช่วงเวลาแบบนี้คุณคุณชนะวันนี้

เขาจะมาขอโชคขอลาบ
ใช่คือเขาจะมาขอโชคขอลาบมากราบไหว้
กับบริเวณต้นตะเคียนแม่ย่าโอรสแม่ย่าพันธิไลนี่แหละ

พักก่อนเรื่องโชคเรื่องลาบก็ขอให้พักก่อน
นะคะเพราะว่าเขาใส่แมสใส่หน้ากากอนามัยมา

ขอพรให้เจ้าแม่เนี่ยช่วยหน่อยเถอะนะ

อยากให้เจ้าแม่คุ้มครองให้ประชาชนชาวไทย
ปลอดภัยแคล้วคลาดจากโควิดสิบเก้าน้อย

มาพร้อมเครื่องไหว้ค่ะเครื่องเส้นไหว้ต่างก็เอามาด้วยนะคะ
ที่สำคัญที่สุดเครื่องเส้นไหว้ที่นำมาสำคัญมากช่วงนี้
ขาดไม่ได้ก็คือหน้ากากอนามัย

พร้อมถวายเสร็จสวมให้เจ้าแม่ด้วย
ป้องกันเชื้อโรคของเจ้าแม่ด้วย
เจ้าแม่จะได้ปลอดภัยจากโรคโควิดสิบเก้านะคะ
แล้วก็แม้แต่กุมารจุกแดงจุกทองที่อยู่ในศาลแม่ตะเคียน
นี่ชาวบ้านก็สวมแมสให้หมดเลย
ป้องกันค่ะคุณกันไว้ก่อนนะคะ
ซึ่งชาวบ้านบอกว่าที่ทำแบบนี้เนี่ยเป็นการรณรงค์อีกทางหนึ่ง
ที่อยากจะให้คนที่มากราบไหว้แม่ตะเคียนเห็นว่า
เฮ้ยแม้แต่ว่าเจ้าแม่ตะเคียนเนี่ยนะยังปลอดภัย
สวมหน้ากากอนามัยเลยคนที่มาก็จะต้องรู้ตัวเอง
เตือนตัวเองแล้วว่าเราสวมหน้ากากอนามัยหรือยังนะจ๊ะ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องของความสบายใจแหละคุณผู้ชม
เป็นที่พึ่งทางใจอีกทางหนึ่งของคนนะ

ถ้ามันไม่ได้เดือดร้อนใครและสบายใจที่จะทำ

แต่ทั้งหมดทั้งมวลอยากให้ดูแลตัวเองมาก